ไปดูกันต่อกับดาราสาวสายมูอีกหนึ่งท่าน

แต่รับรองว่ามูสุดไปเลยค่ะ

ตรงเป็นสายฟาด
คือนางก็บอกว่าหลายคนจะไม่เชื่อว่าตัวเอง

คุณโบอามีนาเนี่ยก็ชวนหมู่มวลเพื่อนสนิทฮิปโปงฮิปโปไปเนี่ยค่ะ
ขอบคุณพ่อปู่พญานาคที่จังหวัดนครพนมค่ะ

ช่วงหลังนางงาน โบมีนาเล่าให้เราฟังนะคะว่า
ครั้งนี้เธอตั้งใจมากแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มเลยค่ะ

การลำเขาจะเป็นแบบลำเลื้อยกับพื้นไปแบบนี้

ไม่ใช่ว่าแบบลำแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะ
ลำแบบนี้แล้วจะได้พรเขาบอกอย่างนั้นค่ะ
หลังจากนี้นะคะโมตั้งใจว่านะคะ
ทุกปีจะไปนะคะปีละสองครั้ง

เชื่อไหมว่าตื่นอาทิตย์หนึ่งตื่นมา

แล้วพอตื่นเช้ามาเราก็ไปลำเป็นดอกเบี้ยให้

พอพูดไว้เฉยว่ายังไงจะกลับมาทุกปี

นี่สายมูคนนึงนะคะว่าแล้ว

เพราะว่าสูตรเขาเด็ดสูตรเขาไม่เหมือนคนอื่นนะ
เวลาหนึ่งการลำหนึ่งชุดหนึ่ง
ทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบแบบว่าสอดคล้องกัน
คือมันมีเคล็ดลับแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่ค่อยเห็นโบอามีนามุมนี้เท่าไหร่
แล้วคุณเห็นแววตาเขาไหมตอนเขารำดูแบบมุ่งมั่นแบบ
ตั้งจิตแบบสุดเลยนะฮะ